คุณผู้ชมเรื่องนี้อาจจะต้องรอติดตามกันต่อไป
เพราะว่าดราม่ามีมาไม่หยุดไม่หย่อนนะ
คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ละครฟอร์มยักษ์กันบ้างดีกว่า

สำหรับเพตรานรมิตนี่เป็นเรื่องราวย้อนยุคหญิงไทย

รัตนโกศิลป์งานนี้นะได้มุกกับไม้มาช่วยดัน
นางเอกเขาเกิดเหตุต้องย้อนยุคทะลุมิติจากปัจจุบัน

มันอีกสมัยนึงแล้วนะมันทันสมัยขึ้นแล้ว
งานนี้รับประกันได้ว่าจิ้นแบบจิ้นทะลุมิติไปเลยค่ะซีส
ในเรื่องนี้มันกลายเป็นว่าจะทำอะไรก็ไม่ได้
แล้วมันจะมีความนิดนึงทำไมไม่อย่างนี้กันอะ
ใช่คือหนูรู้สึกว่าคนดูต้องรู้สึกแบบนั้น
ใช่มันจะลุ้นอีกแบบแต่ว่ามันน่ารักแน่นอน
เสน่ห์ของเรื่องนี้มันอยู่ที่กลิ่นอายความน่ารักแบบนี้
คือดิฉันได้ดูแล้วคือพระเอกเนี่ยคือด้วยความที่เขาอยู่อีกยุคนึงใช่ไหม

เพราะสมัยนั้นนี่ถือว่าไม่ได้นะผู้หญิงผู้ชายแต่เนื้อต้องตัวกันไม่ได้
ด้วยความที่นางเอกมุกดาเนี่ยเขาย้อนไปอีกยุคนึงใช่ไหมคะ

ใช่เออแล้วก็เจอผู้ชายก็จับอ้าวทำไมแบบ
จับ เอ อ เขาถึงเนื้อถึง ตัวนะ
พระเอกก็เลยจะงงนิดนึงว่าทำไมนางเอกคนนี้แต่ว่าสุดท้ายก็หลงรัก
แล้วเอาจริงเรื่องอย่างนี้ยังไงก็ขายได้
คนดูชอบอย่างเราเราดูเราก็ชอบนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนละครอีกหนึ่งเรื่องของน้องมุกดา
ไฟน้ำค้างที่ถ่ายกับหนุ่มยูโร
มุกดาบอกว่าพี่จ๋าต้องรอหน่อยนะ
เขาจะขอลาไปบวชก่อนหนึ่งอาทิตย์

แต่ที่ไม่ต้องรอเลยก็คือหนังใหม่เรื่องสลิดที่มุกดาได้ประกบกับพระเอกสุดหล่อลุคอิชิคาวา
ที่ถ่ายทำใกล้จะปิดกล้องแล้ว
มุกดาเนี่ยเขาชมเปาะเลยนะว่าลุคเนี่ยอุ้ยน่ารักเป็นกันเองและขยันที่สุดเลยล่ะค่ะ
ยังไม่ปิดเหลืออยู่คิวนึงค่ะ
พี่ลุคอิชิคาวาก็เป็นแบบนี้
พี่เฟรมก็แบบติดติดทุกคนอะ
แล้วแบบมาอยู่รวมกันไปกันได้
ก็เอ็นดูเขาซึ่งแบบยอมใจเขานะ
แล้วเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วสนุกนะ
รู้สึกว่ามีเสียงหัวเราะตลอดเวลา

ใครที่คิดถึงน้องมุกดาอยากจะดูก็ไปดูกันได้

แล้วก็อารมณ์ประมาณว่าพระเอกเขาจะเป็นแบบหุ่นยงหุ่นยนต์นิดนึง

ก็หลากหลายรูปแบบดีให้เราได้แบบว่าเออแบบคนดูเป็นได้กำไร

คือเล่นละครเนี่ยเราจะได้เห็นพัฒนาการของหนุ่มลุค